ระหว่างที่มีกิจกรรมของกลุ่มนักเรียนเลวเมื่อวานนี้
ทีมข่าวไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นพ่อค้าขายหมูสะเต๊ะคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าทำไมถึงมีภาพเขาไปปรากฏตามสื่อต่าง
ว่าเขาเป็นคนที่พกพาอาวุธปืนไปในวันที่มีการชุมนุม
แล้วก็มีคนถูกปืนยิงจนบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกว่าผมชื่ออนุชาจันสีนะ
ผมขอชี้แจงกับสื่อมวลชนหน่อยละกันผ่านไทยรัฐทีวีนี่แหละนะฮะ
หลังจากเขา กลายเป็นบุคคลต้องสงสัยว่าเขาคือชายชุดชมพู
ในวันที่มีคลิปออกมาเนี่ยทำท่าทำทางยิงปืนใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
ที่เป็นกลุ่มเสื้อเหลืองในวันที่เกิดเหตุคือ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่บริเวณแยกเกียรติกาย
คุณผู้ชมดูภาพนี้เขาบอกว่าภาพนี้ไม่ใช่เขานะ
ไม่ใช่เขาที่ไปเกิดเรื่องในภาพนี้ที่แชร์กันต่อเนี่ยไม่เป็นความจริง

เข้าไปชุมนุมแต่ไม่ได้ไปอยู่แนวหน้าตามภาพที่ปรากฏ
แต่วันนั้นดันใส่ชุดชมพูคล้ายกันกับมือปืน
ทำให้คนเข้าใจผิดเขาขอวิงบอล
วอนทุกเพจที่นำรูปไปลงขอให้ลบรูปในสามวันและขอให้ออกมาขอโทษ
ซึ่งหากไม่ลบรูปจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ระบุว่า ผมเป็นมือปืน มาจากเป็นทหารอากาศ ยศจ่าเนี่ยครับไปพาดพิงถึงกองทัพเขาด้วย
ผมก็จะมาวันนี้คือผมอยากจะไม่ได้ฟ้องร้องอะไร
ผมอยากให้เพจนี้หรือใครก็แล้วแต่ได้ดูไทยรัฐทีวี
ให้ลบโพสต์ภายในสามวันแล้วก็ลงขอโทษ ที่สำคัญ
ผมขอให้ขอโทษทหารอากาศด้วยครับเพราะว่าไปพาดพิงถึงเขาครับผม
เพราะว่าบังเอิญมือปืนวันนั้นก็คือใส่เสื้อเนี่ยเนี่ย

วันนั้นพี่แต่ว่าพี่อยู่ตรงจุดนั้นไหมวันนั้น
ผมไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นครับครับผมผมไม่ได้อยู่แนวหน้ากับเขาเลยครับผม
คือไอ้เสื้อที่เขาใส่เนี่ยมันเป็นเสื้อกันฝน
ถามว่าใครจะซื้อได้ไหมมันก็ได้แหละเอาไปใส่เพราะว่าเขาก็ต้องป้องกัน

วันนั้นก็เลยมีคนใส่เสื้อกันฝนหลายท่านนะฮะ
คุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพในโซเชียลแล้วว่าเขามีแผลผู้พองตามร่างกาย
เขาคือคุณสรุเชษเขาเป็นหนึ่งในผู้ชุมนุมที่โดนฉีดน้ำในวันนั้นเหมือนกัน สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่แยกเกียรติกายเขาบอกว่าเขาเป็นแผลผู้พองที่แขนสองข้าง
เต็มถึงสามครั้งครั้งแรกเนี่ยไม่รู้สึกอะไร
แต่ครั้งสองครั้งสามเอ๊ะทำไมมันแสบที่หน้า
ทำไมมันแสบที่ตาเริ่มคันตามผิวหนังหายใจไม่ออก
รุ่งเช้าอีกวันอ้าวมันมีตุ่มผู้พองขึ้นตามร่างกายครับ
ก็เลยไปหาหมอคุณหมอวินิจฉัยบอกว่าแพ้สารเคมี
ก็เลยทำการล้างแผลสังเกตอาการปรากฏว่าไอ้ตุ่มผู้พองเริ่มใหญ่ขึ้น
มีอาการแสบคล้ายกับโดนน้ำร้อนลวกคุณหมอก็เลยล้างแผลทายา
ตุ่มมันก็ยุบลงบรรเทาลงตอนนี้เขาบอกว่าผู้ชุมนุมหลายคน
โดนฉีดน้ำนะฮะแล้วก็น่าจะมีอาการคล้ายกันเนี่ยอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
ที่จะดำเนินคดีกับตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
ฉีดน้ำสลายการชุมนุมในวันนั้นด้วยครับ น้อยแค่วันวันที่สิบแปดนะฮะเล็กๆน้อยพอมาวันที่สิบเก้าก็ใหญ่ขึ้นน่ากลัว สิบเก้าแล้วมายี่สิบก็ตามขั้นตอนฉีดออกมาข้ามมาก็โดนฝุ่นละอองฟุ้งไปหมดฮะคือเราอยู่ตรงนี้มันก็จะโดนหมดบางทีหันหลังก็มาเต็มหลัง
จังหวะบางทีเราต้องหลบเราก็ไม่รู้ ไม่ใช่ครับพี่ไม่อันตรายพี่ก็ลองดูแผลจากที่ที่เขาจะแชร์ต่อไป ที่เขาส่งต่อกันไปในของผมแผลผมนี่แหละ ทีนี้พาไปดูท่าทีของทางด้านตำรวจกันบ้างค่ะ
พลตำรวจตรีปิยะตาวิชัยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เขามีการกล่าวถึงประเด็นของการใช้เคมีฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะคะ
ตำรวจเนี่ยเขาบอกว่าเขายึดตามมาตรฐานสากล
ปกรณ์ที่ใช้ก็ได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี
และมีการผสมสารเคมีก็เป็นไปตามระบบเทคโนโลยี

ยืนยันว่าทั้งตำรวจรวมถึงผู้ชุมนุมที่เป็นปลายทาง
ก็ได้รับอันตรายเท่าๆกันนะคะ ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของแนวร่วมกลุ่มราษฎร
วันนี้เนี่ยยี่สิบสองพฤศจิกายนวันนี้เนี่ยนะคะ ฮะ
ภาคีนักศึกษาศาลายาเขามีการประกาศค่ะ
จะมีการนัดชุมนุมใหญ่บนถนนอักษะอุทยาน
โดยคาดว่าจะมีผู้ชุมนุมเนี่ยร่วมๆราว หนึ่งหมื่น คนนะคะ
สำหรับการชุมนุมที่ถนนอักษะครั้งนี้
เขามีการชักชวนมวลชนที่เคยร่วมการชุมนุมใหญ่

ที่ถนนอักษะเมื่อปีห้าเจ็ดนะคะ อะ ครับ

เขาบอกเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนครั้งใหม่
ในการต่อสู้ร่วมกันกับนักศึกษานะคะ

เดี๋ยวเราจะเกาะติดด้วยถ้าเกิดมีความคืบหน้า
เดี๋ยวก็ตัดเข้ารายการพิเศษให้ชมกันด้วยนะฮะ